คุณผู้ชมครับมาดูข่าวที่น่ายินดีที่เมื่อวานนี้เป็นพาดหัวใหญ่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็คือเรื่องของการที่ทางมิชลิน
เขายกย่องร้านอาหารในประเทศไทยนะครับ
ให้เป็นร้านอาหารประเภทหนึ่งดาวได้รับรางวัลประเภทหนึ่งดาว
และร้านอาหารที่ได้รับรางวัลประเภทบิบกูมอง
งั้นทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนว่าเอ๊ะทำไมมิชลินเขาถึงต้องจัดให้
เราเคยได้ยินใช่ไหมเชฟมิชลินเชฟมิชลินกี่ดาว
ดาวสาม หนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะครับ
ก็คือจริงหรือเขาเรียกว่ามิชลินสตาร์
มิชลินสตาร์มันก็เริ่มมาจากมิชลินแหละบริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์ของฝรั่งเศสเขา
เขาอยากจะทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยว
แล้วก็เกี่ยวข้องกับรถถูกไหม
รถเวลาเดินทางใช้ยาง
เขาก็เลยเอาแคมเปญเหล่านี้แหละเวลาจะเดินทางไปไหนใช้ยางมิชลินปลอดภัย
ก็เดินทางไปตามเส้นทางแล้วก็หาซิเส้นทางนั้นมีร้านอาหารน่าสนใจแค่ไหน
จนเกิดเป็นการสำรวจร้านอาหารต่าง
แล้วก็ให้ระดับดาวขึ้น๑ดาว๒ดาว๓ดาว
ดาวคือถ้าอยู่ในเส้นทางนั้นควรจะแวะร้านนี้

ดาวคือแม้ว่าคุณจะออกนอกเส้นทางหน่อยแต่ก็ควรจะไปกิน
วกกลับมากินไปตามหาหน่อย
ถ้าได้สามดาวคือควรค่าต่อการออกนอกรู่นอกทางเพื่อจะไปกิน

ถ้าเราผ่านไปทางนี้แสดงว่าเราควรแวะ ใช่
เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ
ปกติจะเป็นร้านอาหารหรูนะ
ร้านอาหารหรูเชฟในโรงแรมถึงจะได้นะครับ
หมายความว่าถ้าอยู่ในเส้นทางก็ควรค่าแก่การหยุดชิม
วัตถุดิบที่มีคุณภาพชั้นนำประกอบกับการปรุงอาหารด้วยเตาถ่านที่ยังสืบทอดกันมากว่า เจ็ดสิบ ปี
หลายท่านเคยได้ยินชื่อเสียงของร้านเจ๊ไฝมานานแล้วนะครับ
แต่บางท่านก็ยังบอกว่าเดี๋ยวยังไม่ตัดสินใจไปทาน

แต่บางท่านที่ไปทานแล้วก็บอกเขาก็คุ้มค่าคุ้มราคา
เพราะดูสิคุณชิ้นใหญ่ กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกอะไรที่เขาใช้เนี่ย
ค่อนข้างจะจะใช้ของคุณภาพ ใช่ค่ะสดใหม่
แต่ถ้าดูร้านนะคุณคือเป็นร้านสตรีทฟู้ดจริง
เป็นตึกแถวพาณิชย์สองชั้นจริงอยู่ตรงประตูผีนั่นแหละครับ
ก็ใกล้ ผัดไทยชื่อดังนะอยู่ใกล้แถวนั้นนะครับ
ร้านผัดไทยประตูผีเขาก็ได้รับรางวัลไอ้นี่เหมือนกันนะ
บิบกูมองบิบกูมองที่เป็นร้านที่บอกว่า
นำเสนออาหารคุณภาพในราคาคุ้มค่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
บ้านเราได้ไป สามสิบห้า ร้านรวมถึงผัดไทยประตูผี
แล้วก็ถ้าถัดมาก็คือเจ๊ไฝประตูผีร้านนี้
ร้านเจ๊ไฝมีทั้งหมดเจ็ดโต๊ะ

แต่เนื่องจากลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารจำนวนมาก

เห็นไหมอย่างที่บอกไปยื่นไปหน้าร้านก็รวมเนี่ย
ร้านนี้ประมาณสิบโต๊ะร้านนี้มีล็อกเดียวนะคุณ

เจ๊ไฝจะผัดอาหารด้วยเตาถ่านอยู่ข้าง
มีสองเตาสลับกันผัดแต่เจ๊ไฝทำคนเดียว
ที่เหลือก็มีลูกหลานก็จะเป็นลูกมือนะครับ
และเขาบอกว่าถ้าจะไปกินนะคุณ
ต้องสั่งจองไว้โทรจองก่อนได้
เพราะว่าถ้าไปรอที่ร้านอาจจะไม่มีโต๊ะ
หรือก็ต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็จะเห็นด้านหน้าเขาจะมีโต๊ะคิวอีกโต๊ะหนึ่งนะ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นคนนั่งเพลินรอไปดูเจ๊ไฝทำกับข้าวไป
และถึงแม้ไม่ได้สั่งทิ้งไว้คุณก็รอไปชั่วโมงหนึ่ง
ผมเคยรอ ไม่เป็นไรถ้ารอและคุ้มค่านะโอเคนะฮะ คุ้มค่า
โดยเจ๊ไฝเองนะครับหรือว่านางสุพิญญาจันสุตะนะฮะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าอาหารที่รับนิยม
ความนิยมก็คือไข่เจียวปูเนื้อแน่นต้องบอกว่าแน่นจริง
แล้วก็ปูผัดผงกะหรี่ซึ่งราคาจะเริ่มต้น
ของที่ร้านมีหลายเมนูคุณอย่างเช่นกะเพราก็มี
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท ถ้า สองร้อย
จะเป็นราดหน้าประมาณนี้นะ ไปถึง หนึ่งหมื่น บาท ไปถึง หนึ่งหมื่น บาทเอ่อ เนื่องจากใช้วัตถุ ดิบดีมีคุณภาพสูง เพื่อให้ลูกค้าได้รับประทาน อาหารที่มีรสชาติอร่อยที่สุด ค่ะค่ะ อะไรอะ อยากเห็นเมนู จังเลยนะ เออค่ะ
เดี๋ยวผมเฉลยว่า หนึ่งหมื่น บาทเมนูของเจ๊ไฝคืออะไรนะครับ
ลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจคงจะเป็นฝีมือ

ปีแล้วสืบทอดมาจากบรรพบรุษ
ประกอบกับน้ำสต๊อกสูตรพิเศษ
เคี่ยวจนกลมกล่อมจนเป็นที่ประทับใจของลูกค้า
แวะเวียนมารับประทานกันเป็นประจำ

เจ๊ไฝทำแบบเหมือนธรรมชาติมากกว่า
ทำแบบเหมือนกับเจ๊ไฝเนี่ย
จะเป็นแม่บ้านมายังไงก็อย่างนั้น
ได้ข่าวว่าน้ำสต๊อกนี่เป็นสูตรเด็ดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
มีกระดูกปลาไม่ใช่ไผ่ไม่มีปิดบังนะคะ
กระดูกปลา มีโครงไก่ มีกระดูกหมู
แต่กระดูกปลาเราต้องเคี่ยวนาน

ไฝทำไมไม่ให้คนอื่นเขาช่วยปรุงล่ะ
ทำเองอยู่คนเดียวแบบนี้

เจ๊ไฝก็บอกว่าคือฝีมือคุณฝีมือเจ๊ไฝมันการันตีอาหารทุกจาน
ดังนั้นเจ๊ไฝก็เลยต้องทำเองนะครับ
เราก็ไปสัมภาษณ์คนที่มาชิมมากินนะฮะ
ก็คือคุณพิมพาพรเมดเวย์
เดินทางมาจากนนทบุรีเพื่อมาลิ้มลองร้านเจ๊ไฝเป็นครั้งแรก

จากอาหารสดรสชาติอร่อยสมราคา

ก็บอกว่ารู้จักร้านเจ๊ไฝมาตั้งแต่เด็กแล้ว

สมกับคุณภาพที่ได้ครับ
ใส่เนื้อปูมันเยอะเนื้อปูเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็มันไข่เจียวเขาก็กรอบ

คราวนี้มีพี่เขาดูรายการอะไรก็ไม่รู้

กันทันทีเลยค่ะสี่ห้าคนเนี่ยค่ะราดหน้าแล้ว

ก็เมนูที่เขาแนะนำแนะนำของเขามีคุณภาพค่ะ
แล้วก็แบบเนื้อปูก็เป็นเนื้อปูก้อนใหญ่เลยค่ะ

แล้วก็ถามเจ๊ไฝว่าเจ๊ไฝได้มิชลินหนึ่งดาวแล้ว

เพราะว่าแค่นี้ก็ สองร้อยถึงหนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ

เคยเหมือนถูกนายกตำหนินะ
มีช่วงหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวถามเรื่องเกี่ยวกับสตรีทฟู้ด

มีคนเอายกชื่อของร้านเจ๊ไฝไปถามนายก
ยกบอกว่าไม่ต้องกินสิก็ไปกินร้านอื่น

บอกว่าที่นายกเคยพูดไว้ก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะ
เพราะคราวก่อนเปิดดูข่าวเจอนายกพูดถึงร้านเจ๊ไฝ

มีคนก็เลยถามว่าแล้วจะไปทำอาหารให้นายกกินหรือเปล่า
ไฝบอกเชิญนายกมาทานชิมที่นี่ก็ได้
จะได้รู้ว่าจริงแล้วของแพง
แต่เขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ

มีความเหมาะสมระหว่างราคากับคุณภาพ
ใช่ครับส่วนถ้าคุณสุพัสราจะไปจองกินอาหารจานละหมื่นนะ
มีให้เมนูนี้ฮะ ราดหน้าเป๋าฮื้อ บอกมาเลยค่ะ

ใช่หมื่นหนึ่งถ้าคุณอยากชิมนะ
ก็เอามาบอกกันเพราะว่าเป็นที่ภูมิใจเพราะว่าสตรี
แล้วก็มีอีกหลายร้านนะคะมีหลายระดับให้ไปเลือก
ไปดูรายชื่อก็คือในสิ่งที่เราอาจจะเข้าถึงได้ก็คือ
ประเภทที่ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท มีความเหมาะสมกับราคา
สามสิบห้าร้านที่เราได้ จำชื่อรางวัลไม่ได้
รางวัลบิบกูมองสามสิบห้าร้านในไทยนะฮะ